เขาบอกว่าเท่าไรเขาก็ขายครับ
เท่าไหร่ก็ขายนี่ยังไง ราคาเท่าไหร่ก็ข ยังไงคะ

ที่ไปของร้านนี้และเมนูที่เขาขายกันหน่อยเขาบอกว่ามีทั้งก๋วยเตี๋ยวนะเป็นเตี๋ยวหมูเตี๋ยวเนื้อเตี๋ยวไก่แล้วแต่ แล้วยังมีชาไข่มุกน้ำปั่นอีกด้วย

ขายอยู่ภายในหมู่บ้านปางมะกงหมู่สิบเอ็ดตำบลปิงโค้งอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่
ที่นี่เขาเอาใจลูกค้าอยากกินข้าวกินข้าวเลย
อยากกินน้ำปั่นก็สั่งได้เลย

จ่ายห้าบาทก็ได้

แล้วแต่ก็คือส่วนใหญ่เด็กคิดเนี่ยนะไม่แพง

แล้วไปถามหน่อยสิว่าทำไมถึงมีแนวคิดลักษณะแบบนี้
ป้าจันศรีมณีวัยหกสิบปีเจ้าของร้าน
เล่าให้ฟังว่าแนวคิดนี้เนี่ยเกิดจากที่ว่า

ที่มีมากกว่าสองร้อยครัวเรือนในย่านนี้
ช่วงโควิดที่ผ่านมาหลายคนตกงานนะ

แล้วประกอบกับทางด้านครูบากิติชัย
เจ้าอาวาสวัดปางมะกงซึ่งเป็นลูกของคุณป้าจัน
เจ้าของร้านเนี่ยตัวท่านเองพระท่านก็เห็นใจชาวบ้าน
ก็เลยบอกให้โยแม่ตั้งราคาขายในร้านเนี่ย
เอาแบบนี้ละกันขายเท่าไหร่

ก็ยังไงล่ะช่วยเหลือชาวบ้าน
เขามีเงินน้อยก็จ่ายน้อยมีเงินมากหน่อยก็อาจจะสมทบทุนจ่ายขึ้นมาเยอะหน่อยเท่านั้นเอง
ถ้าเด็กอย่างที่ผมบอก ห้าบาทถึงสิบบาท
แต่ถ้าเด็กที่โตแล้วล่ะสักนิดสักนิดนึงนะ

แล้วถ้าผู้ใหญ่อะผู้ใหญ่เนี่ยเอาแบบไม่เกินสามสิบ
เต็มที่จ่ายแค่สามสิบบาทเขาว่าอย่างนี้นะ
ส่วนน้ำปั่นจะขายให้เด็กก็สิบบาท
ส่วนผู้ใหญ่สิบห้าบาทโอ้โหอะไรจะดีสักขนาดนี้
ป้าจันบอกนะเรื่องกำไรเป็นยังไงบ้างอะ
อาจารย์บอกโอ้ยนักข่าวถามได้
ขายราคานี้จะกำลงกำไรอะไร
แต่ที่ได้จริงได้ใจครับ

เหมือนกับว่าได้ทำบุญทำทานแล้วก็ทำให้เด็กน้องหนู

ได้อิ่มอกอิ่มใจได้กินอิ่ม
โตไวได้โตขึ้นไปเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพ
ดีนะ ชื่นชม น่ารัก ดีมาก

ลองไปอุดหนุนกันหน่อยละกันเนาะ
สำหรับที่หมู่บ้านปางมะกงหมู่สิบเอ็ดตำบลปิงโค้ง

เชื่อว่าถ้าไปเที่ยว ไปเที่ยวแถวนั้น
ก็น่าจะได้ลองไปอุดหนุนกันดูนะครับ
แบบนี้อิ่มอกอิ่มใจไปด้วยเลยนะคะ